ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
เปิดวังหน้าสัมผัสงานศิลป์
โดยผู้นำชมพิเศษคุณใหม่สิริกิติยาเจนเซ่น
ห้องที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็ชื่ออิสลาวินิจฉัย
เมื่อก่อนนี้ตอนช่วงรัชกาลที่ สาม และ สี่
เป็นห้องพระโลมของวังหน้า
พบกับผลงานจากหลากหลายศิลปิน
ที่บอกเล่ามุมมองใหม่เกี่ยวกับวังหน้า
ห้องนี้อะมันมีหลายยุคซ้อนกัน
มันจะมีร่องรอยของอดีตที่ซ้อนทับกันอยู่

มันมีหลายมุมมันเคลื่อนตลอด

ตื่นตาแปลกใจเสพงานศิลป์ที่แปลกใหม่
ผ่านคำอธิบายของคุณใหม่ได้ที่นี่
ไทยแลนด์ สิบห้า มิถุนายนนี้ทางไทยรัฐทีวี โอ้โหไทยแลนด์
สำหรับวันเสาร์นี้นะคะรายการโอ้โหไทยแลนด์นะคะ
ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์
การเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ในรูปแบบการนำเสนอผ่านผลงานศิลปะ

กรุณานำชมนิทัศกาลต่างด้วยนะคะ
จะมีความน่าสนใจและเปิดมุมมองใหม่ของเรายังไงตามไปที่นี่เลยค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ
เป็นที่ตั้งของนิทัศกาลที่มีชื่อว่า
ในระนาบนอกอินซีทูแปลงร่างอดีตในหลืบแห่งปัจจุบัน

เป็นผู้อำนวยการโครงการนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งโชคดีอย่างมากเลยที่คุณใหม่เนี่ยได้กรุณานำชมนิทัศกาลด้วยตัวเองเลย
สำหรับความน่าสนใจของงานนี้ก็คือการเล่าเกร็ดประวัติศาสตร์
ที่มันอาจจะเป็นเรื่องเหมือนไกลตัวค่ะให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
มุมมองใหม่ผ่านการใช้สื่อที่หลากหลายรูปแบบ
รวมทั้งผลงานของหลากหลายศิลปินที่มาตีแผ่ความหมายต่าง
ผ่านมุมมองและโสดประสาทสัมผัสอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยต้องบอกว่ามีเรื่องเล่า
แล้วก็ความน่าสนใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ชมกันในวันเสาร์นี้นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะได้ชมตัวอย่างผลงานนิทัศกาลบางช่วงบางตอนกันด้วย

และวันเสาร์นี้จะได้ซึมซับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองของศิลปิน
ติดตามกันได้นะคะวันเสาร์นี้โอ้โหไทยแลนด์ตอนบ่ายโมงตรงจ้า
ติดตามกันได้ในวันเสาร์นะย้ำกันนะ
เพราะว่ารายการนี้เขาย้ายเวลาแล้วมาอยู่ในช่วงของวันเสาร์
วันเสาร์นะคะแล้วเป็นเรื่องราวที่มันโอ้โหอื้อหืออาหา